สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันนะฮะสำหรับวันศุกร์ยี่สิบสี่มิถุนายนมิ้นจะทำ
ผมก็ดีนะ วันนี้เจโล เจโลฮะ เป็นเจโลเลยเหรอคะ วันนี้เหรอคะ วันนี้อ่านข่าวกี่โมง
จบรายการนี้ก็จบแล้ว กลับบ้านได้เลย เอาเมื่อวานเนาะแน่นอนฮะตอนนี้คำถามคือ
คำว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยหลายคนก็ยังใส่อยู่บางคนก็ไม่ได้ใส่แล้ว
คำถามคือ มันจะต้องผ่อนคลายขนาดไหนมิ้น คือจริงๆแล้วตอน
ที่ประชุมใหญ่ออกมาบอกแล้วแหละว่าหนึ่งกรกฎาคมใครสมัครใจจะถอดถอดได้
ถ้าอยากใส่ต่อใส่ได้ในที่สาธารณะ
กิจจานุเบกษาออกมาประกาศปึ้งว่า
ให้มีผลตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเลย
ถอดได้แล้วถ้าใครอยากถอดแต่ใครอยากใส่ก็ใส่ไป
ซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นข้อกำหนดตามความในมาตราเก้าของพรกฉุกเฉิน

คือเขาต้องการที่จะผ่อนคลายให้ประชาชนเนี่ย
ใช้ชีวิตตามจริงได้เหมือนกับว่าใกล้เคียงกับสภาวะปกติที่สุดนะคะ
ซึ่งข้อกำหนดที่ว่ามีอะไรบ้าง
ยกเลิกการกำหนดพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว

ขยายเวลาการใช้มาตรการควบคุมและป้องกันโรค
ผ่อนคลายเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัย
ก็อย่างที่เราบอกไปใครอยากถอดถอดได้เลย
ใครยังอยากใส่อยู่ใส่ได้ไม่ว่ากัน ครับ
ผ่อนคลายเรื่องของการเคลื่อนย้ายหรือว่าการเดินทางของแรงงานต่างด้าว
เขาเท่ากับว่าให้มีการเคลื่อนย้ายได้แล้ว
เรื่องของการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ภาพยนตร์วิดิทัศน์ต่าง
ที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีการควบคุมก็จะผ่อนคลาย ผ่อนคลายแล้ว
ผ่อนคลายเรื่องมาตรการควบคุมแบบบูรณาการในพื้นที่เฝ้าระวัง
เรื่องมาตรการเฝ้าระวังเพื่อการควบคุมป้องกันโรคระบาดในพื้นที่เฝ้าระวังนะคะ
ถึงแม้ว่าราชกิจจานุเบกษาจะออกมาแล้วว่า
ใครอยากจะถอดในที่สาธารณะก็ถอดใครอยากใส่ก็ใส่
เพราะเขาถือว่ามันยังเป็นห้องแอร์ที่มีคนเยอะเป็นพื้นที่ปิด
เขาก็เลยอยากจะขอให้ใส่ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง
แสดงว่ามีการเตือนคือแต่ละจุดแต่ละจุดโอเคล่ะ

ก็ความสมัครใจคือแล้วแต่จะ

อันนี้แล้วแต่ห้างมีสิทธิ์ออกเองว่าใส่หรือไม่ใส่ถูกต้องไหม

แต่ว่าถ้าดูจากมาตรการของต่างประเทศนะคะ
แบบลานข้างนอกลานกลางแจ้งอะไรอย่างนี้

แต่ว่าในห้างสรรพสินค้าส่วนใหญ่ยังเห็นคนใส่กันอยู่
เพราะว่ามันยังถือเป็นเหมือนกับห้องแอร์

มาอีกอะเขาก็กังวลกันก็จริงใครอยากใส่ก็ใส่ใครอยากถอดก็ถอด
อันนี้ตามความสมัครใจในที่โล่งแจ้ง เนาะ อันนี้วันนี้ก็คือข่าวแรก ครับผม
นายกเขาปลื้มนี่ว่าประเทศไทยเราคลองอันดับสองเมืองที่ดีที่สุดในโลก
คุณธนกรวังบุญคงชนะ บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมีความยินดี
ผู้ให้บริการปรึกษาและจัดหาพื้นที่ทำงานที่มีเครือข่ายใหญ่ที่สุดในโลก
ในสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษแล้วก็ใกล้เคียงเนี่ยนะคะ
เขายกให้กรุงเทพมหานครของเราเนี่ยเป็นเมืองอันดับสองที่ดีที่สุดในโลก
ถือเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียในการ จัดอันดับ แปด สิบ เมือง ทั่ว โลก มัน คืออะไรน้อง น้องช่วย อธิบายนิดนึง
ใช้ชีวิตเดินทางท่องเที่ยวไปพร้อมกับการทำงานนอกออฟฟิศค่ะ
ก็คือใช่เราก็จะเห็นเยอะ ถูกมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในประเทศของตัวเองก็ได้ งานเดี๋ยวนี้
เขาบอกว่าที่ไหนก็ทำงานได้
พี่เห็นในค่ายมวยของพี่เนี่ยคนญี่ปุ่นหล่ออะไรอย่างนี้ของป้า

นี่หล่อนเข้าไปโชคชัยจิตติยิมหล่อนไป

รอเล่นหนูรอเล่นหนูรอเล่น เอาได้สุขภาพแข็งแรงหมด
ผู้ชายชอบหล่อนเยอะนะ
ไม่เห็นมีสักคน ถูก เอาไหมฉันหาแฟนให้เอาไหม

ตั้งแต่อาทิตย์หน้าฉันหาแฟนให้เธอจบ

พอพี่ป๋องเจอพี่ชัดบอกฝากบอกมิ้นด้วยนะน่ารัก
ขอบพระคุณ เดี๋ยวพี่หาให้
Digital Nomad ค่ะ เจอที่ค่ายทำไมนะคะ คนมาทำงาน

มันเป็นการเปลี่ยนมาสัก สามสี่ ปีแล้ว
ประเทศไทยของเราเองเนี่ยเขาบอกว่าที่เขากลับประเทศไม่ได้
เกี่ยวกับอะไรที่แบบทำงานออนไลน์กันสักส่วนใหญ่อะ ถูกต้อง
บุ๊กตัวหนึ่งก็ทำงานได้แล้วใช่ค่ะแล้วจริงจริงตอนนี้ถ้าไปดูเรื่องของงานวิจัยค่ะ
เวลาที่เขาจะเลือกบริษัทไม่ใช่แค่บริษัทเลือกเขานะ
หรือว่าเข้าออฟฟิศกี่วันทำงานที่บ้านได้กี่วัน
ถ้าบางที่ไม่ให้ทำงานที่บ้านเลยไม่เลือกนะจ๊
ซึ่งเขาบอกว่ากรุงเทพมีการนำเสนออาหารท้องถิ่นที่ยอดเยี่ยมหลากหลาย
ใช่ อันนี้ที่สำคัญที่สุดสองจะต้องหากินง่าย ถูก อร่อยด้วย เออ
สะดวกต่อการใช้อินเทอร์เน็ตในการทำงาน

เออเรากี่จีแล้วนะคะตอนนี้
ยังไม่ห้ายังไม่ห้าประกาศว่าห้าแต่ยังไม่ห้าพร้อมเนอะ
แล้วเขาบอกด้วยว่าที่พักบางแห่งถือว่ามีราคาถูกที่สุด
จากทุกเมืองที่เขาไปทำการสำรวจมา

ใช่นายกเลยบอกว่าอยากขอขอบคุณ
ความมุ่งมั่นตั้งใจการทำงานของทุกฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนผู้ประกอบการและพี่น้องประชาชน
ที่ได้ร่วมมือกันสร้างกรุงเทพ
ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นของโลกมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็น่าจะเป็นโอกาสสำคัญในการต่อยอด
ขีดความสามารถภาคการท่องเที่ยวของไทย

โอ้โหนะฮะหลั่งไหล แน่นอนสำหรับ ท่องเที่ยวใช่ฟังดูดีนะฟังดูดีนะ
เพราะที่ให้น้องเล่าข่าวนี้เพราะว่าพี่อยากจะขอเล่าข่าวนี้

ใกล้ที่หลายคนหนึ่งโอเคล่ะ

ก็พูดหลายรอบว่านายกประยุทธ์จันโอชา

ปีจริงอยู่ที่ว่าสารจะตีความว่ายังไง

ถือว่าเป็นนายกหรือเปล่าเป็นนายกที่แบบว่านับไหม อาจจะไม่นับก็ได้ นับไหม
ไม่นับเพราะว่ามากันแบบว่าต้องการให้บ้านเมืองสงบหรืออะไรก็แล้วแต่ตามคำกล่าวอ้างของนายก

อาจจะนับตั้งแต่หลังเลือกตั้งแต่ถ้าสมมุตินับตั้งแต่หลังเลือกตั้ง
นายกกำลังจะครบสี่ปีถูกต้องไหมฮะ อีกนิดนึงก็จะครบสี่ปี ใช่ฮะ
สิงหาคมเนี่ยนั่นแหละคือสิ่งที่น่าจับตามอง
อันดับสองที่น่าจับตามองเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้
ฝ่ายค้านเขายื่นแล้วมิ้นท์ถ้าดูในสภาเนี่ย ที่จริงแล้วตั้งแต่กรกฎาคม
เราบอกว่าเราจับตามองแต่พฤษภาคมว่าเฮ้ยในธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยหรือการประชุมรัฐสภาเนี่ยจะเป็นยังไงกัน
ว่าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่าเพราะเขาก็เริ่ม เริ่มซ้อมเริ่มรันทรู มาตั้งแต่มีการอภิปรายแต่อันนั้นไม่มีการโหวต ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะก็ไม่มีไม่มีผลอะไรแค่บอกว่ามีการหรือวันนี้ที่ผ่านมา พุธพฤหัสที่ผ่านมาก็เป็นการตอบกระทู้สด
เหมือนนโยบายเด็ดหัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะประมาณสิบสามคน ศึกวันซักฟอก สนับสนุนโดยไฟ ศึกวัน
ไลน์นะฮะ ศึกวันซักฟอกเนี่ยอยากจะบอกว่าซึ่งหลายหลายคนเนี่ยเขา
จับตามองว่าเฮ้ยมันจะเป็นอีกอย่างที่คนหลายคนดู
เพราะว่าครั้งนี้มีใครบ้างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ใช่
เรียกได้ว่าเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกรดเอพลัสอะน้อง
ไม่ว่าจะเป็นนายกนายกก็โดนนะฮะหรือจะเป็นพลเอกประวิทย์ก็มี
หรือจะเป็นคุณอนุทินชาญวิรากูลก็มี
หรือจะเป็นคุณศักดิ์สยามชิดชอบเกี่ยวกับกระทรวงคมนาคมก็มี
ซึ่งเขาก็ดูว่าฝ่ายค้านเนี่ยจะทำอะไรกันซึ่งทั้งหมดทั้งมวล
คราวนี้จุดเด่นคืออันนี้แหละจะมีคนกลับมาดูที่คุณธรรมนัฐ ครับ
อีกครั้งหนึ่งว่าคุณธรรมนัฐจุดยืนคุณธรรมนัฐจะเป็นยังไง
จะอยู่ตรงไหนจะอยู่ตรงไหน จะอยู่ฝั่งไหนด้วย
เพราะว่าสิบแปดเสียงมีมีผลนะฮะยังมีพักเล็กอีก ใช่
เขาจะอยู่กับคุณประวิทย์ไหมเห็นเขาคนพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะ
ที่ผ่านมาเขาก็ยังอยู่คุณประวิทย์ตอนที่ผ่านงบประมาณ
งั้นแปลว่าคุณประวิทย์อยู่ไหนเขาอยู่ที่นั่นหรือเปล่า แต่อย่าลืมนะ
อย่าลืม ว่าที่ผ่านมา งูเห่ามีไหมก็มีเยอะนะ
เก่าที่อันงบประมาณที่ผ่านมาก็งบประมาณอะไรไม่ผ่านหรอ
ผ่านฉลุยหมดอะ ใช่ไหมล่ะ อ่าใช่
ทุกอย่างผ่านหมดมีอะไรไม่ผ่านบ้างอะ แล้วสิบแปดเสียงนี่เป็นตัวแปรที่ดีมากเลยนะ
จากเพื่อไทยก็มี อ๋อ อ๋อใช่ใช่ ใช่ เล็กน้อยแต่มีผล ใช่ไหมล่ะ ทำไมจะไม่น่าจับตามอง
เพราะฉะนั้น สองอย่างที่ลุงตู่จะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อคือสิงหาคม สิงหาคมคือดูศาลตัดสินว่ายังไง ค่อยรวมพลังงี้
ว่านายกครบแปดปีเพราะตามกฎจริงแล้วนายกไม่มีใครสามารถอยู่ได้เกินแปด ปี แปด ปี
แต่เขาอยู่ที่ว่าสารที่จะนับว่ายังไงว่าสี่ปีแรกที่มายุคคอสชเป็นยังไงสี่ปีหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยเป็นยังไง
ถ้านับเฉพาะการเลือกตั้งก็ยังอยู่ได้อีกสมัยหนึ่งสมัยหน้าเราอาจจะมีนายกชื่อประยุทธ์หรือเปล่า ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่ อ่า ถูกต้องไหมล่ะ สมัยหน้าอีกสี่ปีเราอาจจะมีนายกชื่อประยุทธ์หรือเปล่า
แต่ถ้านับกันจริงแล้วก็อยู่ในตำแหน่งสิบสองปีถ้าสมมุติสมัยหน้าก็ยังอยู่
ถ้าพูดถึงในแง่ตำแหน่งเนาะไม่ได้พูดถึงในแง่ว่าสถานะที่เขาอยู่อยู่ในสถานะไหน แต่
คราวนี้วันนี้ที่หลายๆคนจับตามองคือนายแพทย์สุกิจอัตโธปกรณ์ครับที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยแถลงถึงยติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้าน
เขาบอกเลยฮะฝ่ายค้านเขาได้ยื่นต่อคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัศดรเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
โดยมีสอสอลงชื่อทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบหกคนถือว่าเป็นจำนวนที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูลครับ
แต่ขณะเดียวกันคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วก็นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
ร้องขอให้ตรวจสอบรายชื่อสมาชิกที่ลงชื่อเมื่อประธานสภารับหนังสือร้องเรียนจากทั้งสองคน
ก็ได้สั่งการไปยังสำนักประชุมที่ทำหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องของยติดังกล่าวครับ
โดยเบื้องต้นเพราะว่าเอาละ ตอนนี้นะถูกต้องทุกประการ ถูกต้องทุกประการแล้ว
ไม่มีลายเซ็นผิดเพี้ยนเมื่อมีการร้องเรียนประธานสภาก็จึงขอให้นำร้องเรียนมาพิจารณาด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางสำนักประชุมก็จะส่งจดหมายสอบถามไปยังหนึ่ง
ตัวแทนพักฝ่ายค้านทุกพักถึงความถูกต้องของรายชื่อ
ว่ามีสมาชิกคนใดไม่เต็มใจในการลงชื่อหรือเปล่า
คือเอาง่ายทั้ง๑๘๖คนเต็มใจในการลงชื่อหมดใช่ไหม

นี่โอ้ดูเดือดนะคลิปนี้พี่เช้าดูแล้วมด แล้วก็
มันเหมือนฉันเกินไงเธอ

โถหน้าเหมือนขนาดนี้ไม่ใช่ก็บ้าแล้ว

ถูกก็ไปดูว่าฝ่ายค้าเนี่ยเขาตอบมาว่าทั้งหมดเนี่ย
ทุกคนเต็มใจที่จะซักว่าเดี๋ยวมันจะยืดไปหรือเปล่า
แล้วก็ตอนนี้เลขาธิการก็ได้มีหนังสือเนี่ย
ส่งไปถึงคณะกรรมการรัฐมนตรีเช่นกัน
หลังจากนี้ปุ๊บก็ต้องรอคำตอบจากคอรมอ

ที่มีมาตอบยติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเมื่อไหร่
เขาบอกคราวนี้ครบหมดเลยนะสามปก่อนเลย

สามปอเนี่ยโดนตลอดเอาจริง

ซึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเขาจะมีชื่อน้อง
อืมเอ่อเขาจะมีชื่อของศึกอภิปรายครั้งนี้

หนูก็เพิ่งอ่านไปเมื่อวานหนูลืมชื่อเขาแป๊บหนึ่ง
ซึ่งเขาบอกเลยว่าตอนนี้ทั้งหมดที่จะต้องยื่นฟ้องกันเนี่ย
ฝ่ายค้านเขายื่นซักฟอกสิบเอ็ดรัฐมนตรีนะครับ
ซึ่งถือว่าถือว่าเป็นเป็นการฟ้องที่แบบว่าเป็นเป็นการซักฟอกที่หลายคนจับตามองกันพอสมควร

เพราะว่ามันก็เหมือนกับที่ผ่านมา
มันก็เหมือนแบบยังไงอะเหมือนตอนนี้มันเป็นเกี่ยวกับปากท้องประชาชนเยอะเหมือนกัน

ว่าไงคะ บอกของถูกอย่างอื่นทำไมไม่พูดมันทำไมพูดแต่ของแพง

ยุทธการเด็ดหัวสอยนั่งร้าน

อะเดี๋ยวกลับมาแล้วกันลูกยุทธการเด็ดหัวสอยนั่งละ
ใช่นี่แหละถูกแล้วยุทธการเด็ดหัวสอยนั่งร้าน

ขอรบทรงชาติสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ถามเมื่อวานนี้พี่หนุ่มเป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคเขาก็ได้บอกไปหมดแล้วเขาก็ได้
เราก็รู้สึกจะมีการเคลียร์ใจคุณอัจฉริยะไปแล้วนะฮะ
ล่าสุดวันนี้เที่ยงวันทันเหตุการณ์พี่หนุ่มก็โฟนอินกับพี่อัดเลย
แล้วก็ขอโทษขอโพยกันแล้วก็เข้าใจเขาเข้าใจกันแล้ว
คือจริงต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเป็นดราม่าชุดใหญ่เหมือนกันนะคะ
คนก็เข้าไปมิ้นเห็นคอมเมนต์ในเพจพี่หนุ่มเยอะมากเหมือนกัน
ซึ่งจริงเรื่องนี้เนี่ยคุณอัจฉริยะเองเขาก็ขอออกมาชี้แจงเพิ่มเติมด้วย

ว่าจริงมีการคุยกับคุณอัจฉริยะแล้ว
คือก่อนที่ใครจะเข้ามาหรือโทรเข้ามาเนี่ย
คุณอัจฉริยะรับรู้ก่อนและเป็นคนอนุญาตใช่ไหม

ซึ่งวันนี้ค่ะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเขาบอกว่า

เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยประเด็นที่เขาถูกจี้ก็คือว่า
ให้เปิดคลิปกรีดขาคุณแตงโมใช่ไหม
เขาโดนจี้ตลอดเลยซึ่งเขาก็ออกมาพูดว่า
ผมไม่เคยพูดนะว่ามีคลิปกรีดขาคุณแตงโม ถูกต้อง
แต่ผมบอกว่าไอ้คลิปที่ผมมีเนี่ยมันเป็นคลิปที่แสดงให้เห็นถึงที่มาของบาดแผล
ว่าไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ฟังดีๆอันนี้เขาบอกแบบนี้นะคะ โอเค
มาช่วยตรวจสอบเรือหน่อยได้ไหมเพื่อหาร่องรอยเลือดตามจุดที่ปรากฏในหลักฐานของเขา ครับ
ส่วนเรื่องที่ถูกแจ้งความพรุ่งนี้จะไปรับทราบข้อกล่าวหานะคะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าตอนนี้เขามีอยู่หกคดีที่ถูกแจ้งความสี่คดีมาจากตำรวจ
อีกสองคดีมาจากทนายเดชาทนายเดชากิติวิทยานันท์นะคะ
และพรุ่งนี้เนี่ยคุณอัจฉริยะก็จะไปแจ้งความเอาผิดกับทนายเดชาด้วยเหมือนกัน
ที่สพเมืองพระประแดงข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
ส่วนประเด็นรายการของพี่หนุ่มรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้ อืม
คุณอัจฉริยะก็บอกเหมือนกันว่า มันก็ทำให้คนบนเรือระแวงกันเองเหมือนกันว่า
เอ๊ะใครกันนะที่ส่งหลักฐานมาให้เขา ครับ
ไล่ถามทีละประเด็นเลยอะเรื่องที่ทนายตั้มเข้าไปนั่งด้วยในรายการ
แล้วทนายตั้มเขาบอกเขามาดีใช่ไหมเขาไม่อยากให้คุณอัจฉริยะเดินเดียวดายอยู่คนเดียว
อยากที่จะมาช่วยเหลือจริงเรื่องนี้คุณอัจฉริยะมองว่ายังไง
คุณอัจฉริยะบอกว่าการที่ตั้มเข้ามานั่งที่รายการไม่ถือว่าแทรกแซงการทำงานนะ
หลังเกิดประเด็นเนี่ยก็ได้มีการปรับความเข้าใจกับพี่หนุ่มแล้วด้วย
เหมือนที่พี่เช้าบอกว่าเมื่อตอนเที่ยงเขาโฟนอินกันใช่ไหมคะ คือคุณอัดบอกแบบนี้ค่ะ ขอโทษกันละ
คุณอัดบอกว่าก็มีการปรับความเข้าใจกับพี่หนุ่มแล้วเหมือนที่พี่หนุ่มบอกแหละว่าส่วนตัวรู้จักกับคุณอัจฉริยะมานาน
คือพี่หนุ่มบอกว่ารู้จักมานานกว่าทนายตั้มอีกถ้าถามว่าสนิทกับใครมากกว่ากันสนิทกับคุณอัจฉริยะมากกว่าทนายตั้มซะด้วยซ้ำ ใช่ครับ
แล้วพี่หนุ่มก็บอกว่าเออจริงอะพี่หนุ่มขออนุญาตพี่อัดตลอดนะว่าเออพี่ตั้มจะมาส่งแชทให้ดูมาได้ไหมอะไรได้ไหมยังไง
คนนี้จะโทรเข้ามารับได้ไหมอะไรยังไงคุณอัจฉริยะก็เป็นคนอนุญาตให้ทนายตั้มเข้ามานั่ง
อนุญาตให้รับสายของจ๊อปของปอของใครเข้ามาได้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณอัจฉริยะก็บอกว่าก็ได้มีการพูดคุยแล้ว
ก็อย่างที่บอกไปว่าก็มีการขอโทษขอโพยกันคุณอัจฉริยะก็บอกว่าก็อย่าไปว่าคุณหนุ่มเขาเลย
อันนี้เขาพูดมาในไลฟ์เมื่อคืนนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีการปรับความเข้าใจกันว่าได้คุยกับคุณหนุ่มแล้ว
แล้วคุณอัจฉริยะก็เข้าใจส่วนกรณีคุณแม่ที่มีกระแสข่าวบอกว่าคุณแม่จะถอนฟ้อง ถอนไหม
คือคุณอัจฉริยะบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ถอนนะคะไม่รู้ว่าแม่จะถอนจริงไม่จริง
แต่ณตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการถอนฟ้องถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวคุณอัจฉริยะบอกว่าไม่อยากให้ถอน
เพราะถ้าถอนเท่ากับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยมันก็เท่ากับศูนย์
และจะฟ้องซ้ำในข้อหาเดิมไม่ได้นั่นแหละค่ะคือทั้งหมด
แต่แม่เขาจะถอนนี่ ก็กระแสข่าวออกมาแบบนั้นนะคะ
แต่ว่าเขาถอนตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็แม่บอกว่าปวดหัว
ยังแบบยังไม่ยังไม่อยากคิดเรื่องนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ผ่านมาแม่ก็ยังไม่ไปถอน
วันนี้คุณแม่ก็ยังไม่ไปถอนนะครับผมส่วนในเรื่องของจากทนายตั้มที่เข้ามาเนี่ย
อัดเขาก็บอกว่าถ้าผมลุกเลยเนี่ยผมลุกกลางรายการแล้วผมไม่คุยกับตั้มเนี่ย
มันก็เสียมารยาทผมก็ไม่อยากทำให้พี่หนุ่มเนี่ยเสียรายการด้วย
เขาก็เลยแบบเกรงอกเกรงใจพี่หนุ่มแล้วก็บางครั้งเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า
คำถามที่เขาถามมาเนี่ยเมื่อวานเนี้ยมันเหมือนกับ
มันมาตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งแล้วเขาไม่ได้ตั้งตัวมันเหมือนกับเป็นคำถามนอกสคริปต์
เขาก็เลยรู้สึกงงเขาก็เลยรู้สึกว่าอาจจะมีบางคำถามที่เขาเข้าใจผิด
แล้วก็อาจจะตอบไปแบบนั้นแต่เรื่องคลิปเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีคลิปกรีดขาอย่างแน่นอน
แต่เขาบอกว่ามีคลิปที่เป็นกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้ใกล้กับเรือนะฮะ
ที่อยู่แบบริมใกล้กับริมฝั่งเขาบอกว่ามีการกระทำอะไรบนเรือ
อันนั้นเนี่ยพี่อัจฉริยะบอกว่าเขามีคลิปนี้อยู่ครับ
เหมือนกับว่ามีคลิปที่แบบว่าส่อไปทางแบบว่า
บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอาอย่างนี้แล้วกันก็คือ ใช่
เป็นคลิปที่เขาบอกว่า แสดงให้เห็นได้ว่าบาดแผลคุณตังโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ
คือเอาง่ายสังคมทั้งประเทศไทยก็บอกว่าถ้ามีคลิปทำไมไม่เปิด
เขาก็บอกว่าถ้าเขาเปิดปุ๊บเนี่ยถ้าคนฟ้องเขาล่ะห้าคน
คนละห้าหมื่นห้าหมื่นทั้งหมดกี่จังหวัดอะ
เจ็ดจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดคูณห้า ไม่ไหวค่ะ

อะ
ผมพูดเสมอว่า นะครับมันไม่ใช่คลิปแต่เป็นการบรรยายว่ามีลักษณะบาดแผลเกิดจากการถูกมีดกรีด ที่ขานะครับ
แล้วก็หลักฐานอื่นเนี่ยมันเป็นหลักฐานที่เราไม่สามารถเปิดได้
ไม่ได้รับความปลอดภัยแล้วก็ทำให้ธุรกิจของเขา ถูกความเสียหาย
วันนี้ต้องเข้าใจว่าผมกำลังสู้กับอำนาจรัฐนะครับที่มีตำรวจเนี่ย
รวมกันทั้งหมดแปดสิบสี่คน มาฟ้องผม ถูกไหม
ขนาดผมเป็นคนที่มาสู้เรื่องแตงโมแต่เขาเป็นพยานที่เป็นนักธุรกิจ
แล้วผมถามว่า ธุรกิจเขาจะอยู่ได้ไหม ถ้าเขาอยู่ฝั่งผมแล้วเขาไม่อยู่ฝั่งตำรวจ
นะฮะว่ากันไปก็แต่ที่จริงมันก็ยืดยาวมาแล้วเนาะ
อย่างที่บอกว่า มันไม่ใช่แตงโมตายแล้วอะ

แล้ววันนี้ก็ครบสี่เดือนแล้วอะ สี่เดือนแล้วนะคะ ครับ
ใช่ไหมเราย้อนกลับไปคดีชมพู่ลุงพลป้าแตนสิ
ออกแบบหลักฐานจริงหลักฐานเท็จอันนั้นอะ
มันเหมือนกับเป็นหนังอะ อืมให้ติดตามกันถูกซีรีส์ใช่

แตงโม ถ้าเราดูกันจริงเนี่ยตั้งแต่ต้นเนี่ย
หลังแรกแรกคนติดตามกันก็บอกว่าเฮ้ยมันก็คือ
เหมือนแบบมีโอกาสคิดได้คิดตามได้เพราะว่า
คนชาวเน็ตหลังมันกลายเป็นทนายอะ
มันทะเลาะกันแบบมันออกไปวงกว้างไม่เกี่ยวกับน้องแตงโมแล้ว

บางทีตอนนี้ถ้าแม่ฟังคนนู้นทีแม่ฟังคนนี้ที

คือต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าสุดท้ายแล้วในแง่ของกระบวนการยุติธรรม

มาพูดเลยแล้วกันนะคะ ถ้ามันไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะระบุได้ว่าเป็นการฆาตกรรมจริง ๆ มันไม่สามารถทำสำนวนหรือชี้นำหรือตัดสินให้ไปทางนั้นได้ ถ้ามันไม่มีหลักฐาน เพราะนี่นี่มันคือเราพูดกันบนหลักการนะคะ ครับ ใช่ฮะ

สมมุติว่ามันเป็นความเชื่อแหละว่ามั่นใจเลยว่ามันคือการฆาตกรรมแน่
แต่ความเชื่อมันเอามาใช้พิสูจน์ในแง่ของกระบวนการมันไม่ได้ค่ะ

เราต้องยอมรับชาวเน็ตเก่งไหมก็เก่งเยอะ

เก่งเช่นวันที่ศพมาขึ้นมาปุ๊บ
ถ้าสมมุติเอาจริงอย่างที่พูดกันตั้งแต่วันแรกน้องลองคิดดูนะ

ถ้าไม่บอกว่าแตงโมตกท้ายเรือ

แล้วทุกคนรออยู่ที่ท่าน้ำตลอดเวลา

สองถ้าสมมุติทุกคนไม่ขับรถเรือวนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยมัน
แรกมันสนุกแต่หลังมันไปกันใหญ่ไง

ซึ่งมันรู้สึกว่ามันมันตามไปแล้วมันไม่เกี่ยวข้องกับน้องแล้ว

คือหมายถึงว่าใช้ความว่ามันน่าติดตามละกัน

ทุกคนก็บอกว่าฉันพูดอะไรกันไปในประเทศไทยนะ

แตงโมเป็นยังไงค่ะแตงโมเป็นยังไงตกลงยังไงบ้าง
ไปกินเหลาอะไปกินเหลาอะ
ออกมาตอนตรงคนที่เขาคอยแบบว่าให้จอดรถตรง
พี่มดเป็นยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลย อยากรู้ไง
มันกลายเป็นแบบว่าที่ทุกคนติดตามข่าวแต่หลังมันไม่ใช่ว่ะ
มันคือเหมือนกับหลังเนี่ยมันทุกคนที่ออกมาเนี่ยมันเหมือนกับ
หาผลประโยชน์กับน้องแล้วก็ทำรู้สึกว่าให้ตัวเองเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้น
พี่รู้สึกแบบนั้นนะ อืมแบบอย่างนั้นมากกว่า อืม
ใช่ไหมนะฮะเราก็ดูว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงกันแค่นั้นเอง
ในที่สุดศาลก็ยังเลื่อนไปอยู่ถึงกรกฎาคม

แล้วก็ต้องดูว่าแม่จะถอนฟ้องหรือเปล่า

เพราะว่าตอนแรกแม่ก็แม่แม่ตอนแรกแม่บอกแม่เข้าใจแล้วแหละเป็นอุบัติเหตุ
สักพักแม่เป็นบอกเป็นฆาตกรรม
ฆาตกรรมกลับมาปุ๊บอ้าวไม่เคยเห็นอีก
มันก็ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนไม่จริงอะ อ่าฮะ

อย่างที่เมื่อวานทั้งหมดทั้งมวลถ้าคุณอาชญะบอกว่าถ้ามีคลิป

ว่ามีคลิปที่แบบว่าที่คนทุกคนลุ้นกันตอนนั้นอะ

ปรากฏว่าถามฉันก็แอบถามพี่หนุ่มเห็นเขามีมือมีเลือดแบบ

ซึ่งคราบแดงที่อยู่บนเรือเขาก็คิดว่าอาจจะเป็นวายหรือเปล่า

คืออย่างที่บอกว่าไอ้คราบแดงเนี่ยคือทางนิติวิทยาศาสตร์เขาก็จะมี
เขาก็ใช้สารที่ฉีดพวกปรากฏการณลูมิโนใช่ไหมคะ

แต่ถ้าเป็นเลือดต่อให้ล้างมันก็จะยังเรืองแสงขึ้นมา
จนถึงวันนี้เห็นไหมถึงขนาดบอกว่ามีเรือสองเรือขึ้นมาอีกสองลำขึ้นมาอีกใช่ไหม

เต็มที่แล้วล่ะแล้วผลที่ได้เนี่ยมันออกมาแบบนี้

อันนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องสื่อสารให้ชัดเจน
ครบถ้วนแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ย
มั่นใจและเชื่อมั่นในการทำงานว่าเออเนี่ยมันคือทั้งหมดแล้วจริง

เพราะสุดท้ายแล้วคนมันยังมีความเชื่อและความรู้สึกอยู่อะค่ะว่า
มันไม่ใช่มันประหลาดมันมีหลายจุด

มันก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้เป็นอย่างที่ตำรวจสรุป

มันอาจจะมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั้นมันก็มีความเป็นไปได้อยู่ในนั้นอยู่ดี

ไม่มีใครรู้ดีเกินไปกว่าหกคนที่อยู่บนเรือในวันนั้นอยู่

แล้วก็พยานหลักฐานที่จะต้องมีจริงมันถึงสามารถที่จะเอาผิดได้

แต่ล่าสุดดีเอสไอก็เชิญคุณอัจฉริยะไปตรวจเรือรอบสองแล้ว

ก็แม่เขาไม่เอาภาษาชาวบ้านนะ

ก็ไปถึงมันแบบไปไกลแล้วแบบว่าน่ะ
เหมือนกับใครบอกว่าเนี่ยเขาเป็นแม่ลูกอืม
ก็เขาก็ย้อนกลับมาเคยเห็นตอนที่แม่แตงโมท้อง
แล้วจะไปเห็นได้ก็รู้จักกับมันตอนโตแล้ว
จะไปเห็นมันตอนท้องได้ยังไงอะ ใช่ไง
ตอนแม่แตงโมท้องก็อายุฉันก็คงจะเด็กเท่ากันเหรอมั้ง
ฉันคงเกิดก่อนแตงโมไม่กี่ปีหรอกถูก
ถ้าสมมุติว่าคุณแม่แตงโมเป็นแบบดาราดัง
เป็นดารานางเป็นนางเอกมาก่อนเมื่อก่อนเนี้ย

ถูกก็มาเจอกันตอนทำงานแล้วหรือเปล่า

ตรงมาอ่าฮะก็ไม่เคยเห็นแม่อืมอืม
จนประสบปฏิเหตุอะไปเยี่ยมน่ะไปเยี่ยมเขาอะ พ่อก็เฝ้าอยู่
คือไม่เห็นแม่ แม่จริงแล้วเพิ่งมาปรากฏตัวเนี่ย อืม
แบบเพิ่งมาเอาเอาในฐานะ ฉันถือว่าสนิทได้ไหมวะ
สนิทมด ไม่แอบอ้างมด เดี๋ยวเขาหาว่าฉันแอบอ้างหรือเปล่า
อันนี้พี่การันตีได้เป็นพยานได้ว่ามดสนิทกับน้องจริง
ก็สนิทคือด่ากันทั้งวันอะถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างมีอะไร
น้องก็โทรหามด ถูกฉันจะเป็นคนที่ด่ามันเยอะ
ก็เป็นคนที่น้องไว้ใจคนหนึ่ง ไม่ใช่หรอกตอนมันไม่มีเงินเธอ
ก็แบบว่าตอนที่มันจะมาพี่ของานหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ออกปะล่ะคือมันเป็นพี่น้องที่กล้าของานกันเลย
ค่ะ ปรากฏว่า ถามว่าก็ไม่เคยเห็นแม่นางนะอืม
แต่หลังเนี่ยคือรู้สึกว่า อะทุกอย่างตอนขายของก็ต้องมี
คอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยสร้างคอนเทนต์ว่าโอเคล่ะ
เอาแม่นางมาเจอกัน ที่มีออกไปออกรายการด้วย
จะเป็นคุยแซ่บโชว์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะล่ะก็เอาแม่
แล้วตั้งแต่นั้นก็เห็นแล้วรู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปชีวิตส่วนตัว
ดูสิติดต่อถามมันไปไหนวะอะไร

ที่อยู่เชียงใหม่เพื่อนที่อยู่พี่เออะไรอย่างเงี้ย ว่าไอ้โมเป็นไงวะพี่อะไรอย่างเงี้ยมันหาแต่คือด้วยความจริงๆก็ไม่รู้ว่า แม่ก็เพิ่งมาตอนหลังๆตอนที่พ่อตายแล้ว
คือแม่มาตอนน้องโมรับปริญญา

มาเปิดตัวว่าเนี่ยอันนี้เนี่ยคุณแม่น้องแตงโมนะ

แต่ก็ถามว่าก่อนนั้นนี่รู้จักไอ้โมมาเป็นสิบสิบปีก็ไม่เคยเห็นแม่

เพราะเมื่อก่อนนี้พี่เช้าอยู่คอนโดเดียวกับน้องแตงโมที่รัชดา

เขาบอกว่าเนี่ยคนที่ไอ้เป้ยอยู่ดีก็ช็อกอยู่
เพราะว่าคนที่เล่นละครแทนแตงโมอะ

แล้วเมื่อก่อนเป้ยกับแตงโมห้องมันอยู่ตรงข้ามกันอย่างเงี้

ตามกันต่อแล้วกันนะฮะสำหรับคดีน้องแตงโมนะครับผม
ยังไงก็ต้องเชื่อว่าความยุติธรรมก็น่าจะเกิด

ทุกคนมองพวกเขาห้าคนบนเรือเป็นฆาตกร

ซึ่งเห็นไหมทุกวันนี้ห้าคนบนเรือไม่ยอมแล้วอะ

ถูกนะครับบอกอยากไปเอาเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วเสียเวลา

เอาละเกี่ยวกับพ่อค้า นะครับ
เรื่องของหวยกันบ้างครับคุณผู้ชม
ใช่ครับหลายคนเป็นห่วงว่าคนขายลอตเตอรี่ที่เลขขายเดินไปเดินมาเนี่ย

เพราะว่ามดเนี่ยคือสนิทกับคนขายลอตเตอรี่ไปทำบุญที่ไหนเนี่ย

พ่อค้าแม่ค้าก็จะชวนมดมาซื้อตลอด

คนเป็นห่วงว่าต่อไปเนี่ยถ้าสมมติว่าสลากออนไลน์เนี่ยราคา แปดสิบ บาท แล้วพวกเขาจะอยู่กันได้หรือไม่
พ่อค้าหวยนะครับผมนะท้ากองสลากว่าอยากให้ขายแปดสิบบาทก็ทำได้นะฮะ

วันนี้ครับพ่อค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จังหวัดเลย
ที่จังหวัดเลยเนี่ยเขาจะมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะฮะ
เขาจะขายหวยกันทั้งหมู่บ้านหลังจากวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเนี่ยขายหวยเสร็จเขาก็จะกลับไปที่เลย
พอหลังจากอ่าพอใกล้ๆวันที่หวยจะออกเนี่ยเขาก็จะมาวันที่สิบเนี่ยเขาก็จะมาที่คอกวัวแล้วหรือว่ามาที่สนามบินน้ำแล้วเขาก็จะมาซื้อหวยไปขายกันนะครับ
เหลือแล้วมารอลุ้นว่าตัวเองจะถูกหรือเปล่าอันนั้นเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงมากเกิน
นับตั้งแต่มีการจำหน่ายสลากออนไลน์เนี่ยตนก็ขายไม่ได้เลยครับ
วันหนึ่งขายได้ไม่เกินสิบใบจากที่ซื้อมาเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยใบนะครับ
ทำไมกองสลากเนี่ยไม่เอาราคาให้เราขาย
ในราคาที่ต่ำกว่าแปดสิบบาท ถูกเขาก็พูดกันอยู่ไงบอกว่า
ถ้าสมมุติวันนี้เรารู้วันหนึ่งเห็นไหมทุกอย่างมันเข้าสู่ออนไลน์หมดแหละ
ค่ะเรารู้เตรียมใจแต่พวกเรายังมีเวลาเต็มตัวไงอ่าฮะ
ถูกต้องป่ะอย่างเช่นเรารู้ว่าทีวีวันหนึ่งมันก็จะมีคนดูน้อย
เราก็เตรียมตัวที่จะไปทำคู่กันทีวีกับออนไลน์ ฉันใดฉันนั้น ถูกต้อง อืม
วันนี้พวกเขาบางคนเนี่ยขายลอตเตอรี่มาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
เลี้ยงลูกส่งลูกเรียนเป็นอาชีพหลักของบ้านอะ
บางคนขายเป็นสิบปีทำไมตัวเองถึงอินเพราะว่าตัวเองเคยคุยกับเขา
ว่ายังไงรู้ป่ะเนี่ยมาจากเลยส่วนใหญ่เขาจะมาจากอีสานน้อง
ถามว่าก็มารับกองมารับที่สนามบินน้ำ
แต่เขารับเป็นมือที่สามที่สี่แล้วนะเขาก็จะรับมาเก้าสิบเอ็ดบาท
อย่างช่วงหลังเนี่ยถูกหน่อยก็แปดสิบหกแปดสิบเจ็ดบาท
แล้วเขาก็จะมาเล่ขายจนแบบหมดอะน้องอืมเนี่ยเราก็ถึงเจอเขาตามปั๊มน้ำมัน
ตามร้านอาหารตามเขาก็จะเดินขายกันสามสี่อาทิตย์หนึ่ง แล้วเขากลับ ค่ะ
ถึงเวลาปุ๊บเขาได้กำไรปุ๊บเขาก็เตรียมทุนของเขาเนี่ยกำไร
เพื่อที่มาซื้องวดต่อไปอืมจะขายใช่นะแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันหมด
ถูกแต่วันนี้เมื่อมีออนไลน์มันมีแพลตฟอร์มต่างเกิดขึ้นปุ๊บอะ
อ่าฮะ ใช่ อืม มันก็ยากเพราะ ว่าทุกคนวันนี้เมื่อก่อนใครจะไปคิดล่ะ อืม
ว่าคนไทยเกือบครึ่งประเทศจะมีแอปเป่าตังค์ ถูกป่ะ อ่าถูกนะครับ มันเริ่ม
วิดมาตู้มอืมมีใครไม่มีแอปเป่าตังค์บ้างอ่าใช่ทุกคนมี
ใครไม่มีไทยชนะบ้าง คนที่ไม่รู้จักออนไลน์ก็รู้จักออนไลน์ ถูกต้องแล้วมัน
คนซื้อเขามีความสุขเขาได้แบบใจที่มันตรงแบบเลขที่ไหนก็อยากได้เขาก็พิมพ์ลง
แล้วก็ได้แปดสิบบาทจริงเพราะในโลกนี้ไม่มีใครชอบของแพง
ค่ะ ถูกป่ะทุกคนชอบของถูกและไม่ทิพย์ ส่วนใหญ่มันถูกและทิพย์ ค่ะ ถูกและจริง
แต่อันเนี้ยมันถูกแล้วไม่ทิพย์แล้วไม่ต้องไม่ต้องออกไปไหนอะอืม
เรายังแบบเห็นของออนไลน์เราใส่ในออนไลน์อะนั่งรถนั่ง
ยังซื้อของเลยใช่เดี๋ยวมีคนแล้วคนที่เคยซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วอะ
ใสใสเห็นเลขจะไม่ซื้อเหรอ ครับผมทางด้านคนขายเขาก็น้อยใจ
เขาว่ายังไง เขาก็บอกว่าพวกเราทำได้ถ้าทำไม่ได้เนี่ย
ให้เอาตำรวจมาจับเลยพร้อมยินดีให้มาตรวจสอบ
ทุกวันนี้เนี่ยพวกตนรับสลากมาเกินแปดสิบบาทอยู่แล้ว
จะให้ขายต่ำกว่านี้มันคงไม่ได้ครับทุกวันนี้เนี่ย
กว่าจะขายสลากได้ก็ต้องรอช่วงใกล้วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหก
ถึงจะมีคนออกมาเดินหาซื้อเลขที่หาไม่ได้จากออนไลน์
กลายเป็นแผงสลากเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามารับช่วงต่อครั้งที่สองเนี่ย
ถ้าสมมุติพลาดจากออนไลน์มาก็ถึงมาที่แผงเขาบางทีเนี่ยก็เป็นลูกค้าเก่าแก่ที่
ต้องการสลากจริงๆเพื่อเอากลับไปเก็บไว้เพราะความอุ่นใจพวกเราเนี่ย
อยากขายสลากเหมือนกันการเอาขายในออนไลน์แบบนี้เนี่ย
มันเป็นการตัดช่องการทำมาหากินของคนขายหวยนั่นเองครับ หมายถึงว่าต้องให้เวลาเขา
อืมถูกต้องไหมล่ะให้เขาตั้งตัวนิดนึงไหม
เพราะว่าหลังงวดหลังคือทุกคนก็บ่นหมดเลยนะ
อยากจะรู้ความจริงเนี่ยเดินข้ามสะพานลอยไปเนี่ย
ลองไปถามเขาสิอืมบางวันเขานั่งอย่างนี้เลยนะกุมหัวใช่
เพราะมันเหลือไง หลังหลังอะเวลาเดินตามเนี่ยนะ
เซวงเซเว่นอะไรอย่างนี้ค่ะปกติเราจะเห็นยิ่งใกล้วันสลากออก

แผงอยู่ไม่เท่าไหร่เองเดี๋ยวนี้เต็มแผงตลอดจริง
พี่ชาวไปเติมน้ำมันก็เจอคนขี่จักรยานเข้ามา
พี่เช้าเก้าสิบเก้าสิบก็ได้ผมลดให้เหลือเก้าสิบก็ได้
คือขาดตัวแล้วจริงรถจนตัวขาดไปเลย

น้องคิดดูอันนี้ซื้อในแอปเป่าถ้าวันหนึ่งอะ
เขาบอกเขากำลังจะเพิ่มกำลังว่าอีกหน่อยซื้อตามปั๊มอะ
อืม กำลังจะมีซื้อตามปั๊มนะ
อ่าฮะก็มีตู้อย่างนี้อะมด
ไม่รู้ว่าถ้าออกมาเป็นยังไงอืม
ที่สุดออนไลน์ต้องเข้ามาแทนที่ทุกอย่างเลย แต่ก็แค่ให้เวลาเขาสักนิดนึง ครับผม
เมื่อก่อนมีขายเรียงเบอร์ตอนนี้ไม่มีแล้วจบแล้ว

เมื่อก่อนเนี้ย อ๋อที่แบบวิ่งตามสี่แยก

ทุกวันนี้เออ ไม่มีแล้วมดเรียงเบอร์หายไปหมดแล้ว
นี่คุณผู้ชมส่งมาค่ะบอกว่าที่อุดรแบบชุดตกใบละ
สามร้อย เขาบอกเขาก็อยากอุดหนุนนะ อืม

คิดอย่างนี้กัน อะมิ้นต่อไปนี้กรุง
อยู่ภายใต้กฎระเบียบนะ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ว่าราชการกรุงเทพมหานครเขาบอกแล้วว่าเขาจัดเจ็ดสถานที่
ถ้าคุณอยากจะชุมนุมไม่ว่าจะเรื่องอะไรยังไงแบบไหนไปได้เจ็ดสถานที่นี้
คือลานคนเมืองเขตพระนคร สองศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นเขตดินแดง ครับ
ใต้สะพานรัชวิภาเขตจตุจักร สี่ใช่ค่ะสี่ลานจอดรถหน้าสำนักงานเขตพระโขนง รอบตัวเราเลยเนาะ แลนด์มาร์คฮะ
ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาเขตมีนบุรี หก ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติเขตทุ่งครุ
สวนมณฑลพิรมเขตตลิ่งชัน
ค่ะ หลักการหลักเกณฑ์ในการที่คุณจะไปขอใช้สถานที่ในการชุมนุมมีอะไรบ้าง
อย่างน้อยที่สุดต้องแจ้งล่วงหน้าหนึ่งวันว่า

สมมุตินะคะก็ไปแจ้งเลยบอกพรุ่งนี้จะขอมาชุมนุมที่นี่เวลานี้นี้แจ้งเขาไป
ก็ต้องให้ไปแจ้งก่อนร่วมชุมนุมก่อนชุม

เพื่อเขาจะได้จัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างให้
และสามผู้จัดการชุมนุมก็คือแกนนำเนาะ
แล้วก็คนชุมนุมเนี่ยจะต้องดูแลรักษาทรัพย์สินของทางราชการ

ถ้ามีอะไรเสียหายคุณจะต้องรับผิดชอบเต็มทั้งหมด
และการชุมนุมในที่สาธารณะต้องปฏิบัติตามหมวดหนึ่ง
และหมวดสามหน้าที่ของผู้จัดการชุมนุมและผู้ชุมนุม

จริงก็คือหลักการชุมนุมที่เป็นสิทธิ์โดยชอบทำตามหลักรัฐธรรมนูล
ก็คือชุมนุมโดยสงบไม่มีอาวุธ ตามบัญญัติรัฐธรรมนูล
ไม่ใกล้กับสถานที่ราชการเช่นรัฐสภาธรรมเนียบศาลหรือว่าเขตพระราชฐาน
และไม่กีดขวางหรือรบกวนสถานที่ราชการโรงพยาบาล
พวกท่าเรือสนามบินต่างโรงเรียนสถานกงศูนย์นะคะ
และการดูแลเนี่ยคือคนชุมนุมและแก่นำจะต้องรับผิดชอบ
ในการชุมนุมนั้นทั้งหมดให้เป็นไปตามความสงบเรียบร้อย
ไม่มีอาวุธแล้วก็ต้องให้ความร่วมมือกับตำรวจด้วย
ถ้าสมมุติเขาขอความร่วมมืออะไรมาจะต้องไม่มีการยุโยงปลุกปั่น
ไม่ใช้เครื่องขยายเสียงตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้า
ไม่มีการปลอมตัวคือห้ามแบบปกปิดใบหน้าใส่ไอ้โม่งอะไรอย่างนี้มาไม่ได้
ไม่ได้นะไม่ได้ค่ะไม่มีการใช้อาวุธไม่มีการใช้พลุนะคะ
ไม่เดินขบวนตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าค่ะ
และต้องไม่มีการข่มขู่ทำร้ายหรือขัดขวางการทำงานของประชาชนและเจ้าหน้าที่

นี่ค่ะทั้งหมดนี้นะคะซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าสำนักงานเขตเขาตรวจสอบว่า

ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ที่ที่เขาจะชุมนุมกันไง
คือหนูมองว่าเขาจัดเป็นพื้นที่ให้มันเป็นมันเป็นการจัดระเบียบมากกว่า
ก็คือมิ้นว่าเนี่ยมันเหมือนการหาตรงกลาง
คือผู้ชุมนุมก็มองว่าเขามีสิทธิ์ที่จะชุมนุมตามสิทธิมนุษยชน

ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีการจัดระเบียบเรื่องการชุมนุม

ถ้าคุณอยากชุมนุมได้เราอนุญาต
แต่ว่าให้ชุมนุมในที่ที่เราจัดเอาไว้ให้นะ

สเกลเดียวกันเลยเหมือนเมืองนอกเลย เมืองนอก

เพราะฉะนั้นกรุงเทพต่อไปนี้ก็ออกมาอย่างนี้แล้ว

แล้วก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นได้

แต่คุณต้องอยู่ในกฎระเบียบที่เราตั้งเอาไว้ให้ด้วย

คุณฝ่าฝืนข้อไหนแล้วตำรวจจะเอาผิดคุณ

ดนตรีในสวนคุณชาช่าจัดแล้วเรียบร้อย

ล่าสุดจะไปจัดที่ไหนนะป่าช้าวัดดอน

วันอาทิตย์นี้ครับใครที่อยากไปไปได้เลย

ไปจัดสวนแล้วก็ไปเล่นดนตรีในสู่สารที่วัดดอนครับ

ใช่ฮะให้กับบรรพบุรุษของเราเก่าแก่ที่ผ่านมา
ซึ่งป่าช้าวัดดอนนี่ชื่อเสียงดังนะฮะ

อืม ข้าวมันไก่ นะฮะ ตกลงชื่อ เสียงเรื่องไหนคะพี่

อร่อยมากต้องลองไปกินอยู่ข้างเลยอยู่ข้างวัดดอนเลย
วัดดอนทุกวันเป็นรู้สึกจะเป็นสมาคมจีนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม

นี่ไงสวนสุขภาพแต้จิ๋ว

เขาบอกว่าวันอาทิตย์นี้ใครว่างไปกันได้
มีสล้อซอซึงนะฮะ ช่วงเย็น แต่เขาจัดตอนช่วงเย็น
นะฮะอันนี้คือโปรแกรมของท่านชัชชาตินะฮะ อะ ถูกนะ อืม ก็ไปกันได้นะ
ครับวันนี้น้องมิ้นสวยน่ารักมากนะครับ นี่ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณน้องๆสไตลิสต์และช่างแต่งหน้าและช่างทำผมค่ะ
เอาเบรกสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อช่วงหน้าครับ
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน

จะน้อยอกน้อยใจรัฐมนตรีบอกอย่าไปอ่านข่าวของแพงเยอะ

เขาก็บอกว่าทำไมของถูกไม่คิดจะอ่านกันบ้างอะ

เขาบอกว่าเนี่ยมีแต่ข่าวของแพงของถูกไม่เห็นจะเป็นข่าวบ้างเลย
รัฐมนตรีจุลินเขาก็บอกว่าเขาน้อยใจ

เอาตรงเลยคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์เขาบอกเลยฮะ
ว่าการดูแลราคาสินค้า
จริงแล้วเนี่ยตอนนี้เขาใช้วินวินโมเดล

เชิงลึกนะฮะที่จะดูลึกในสินค้าในแต่ละตัวเนี่ยว่าต้นทุนมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไง
กระทรวงพาณิชย์เขาต้องพิจารณาว่าของถูกของแพงยังไง
ล่าสุดเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เขาบอกเขาพยายามพยายามแล้ว
ที่จะกำชับให้สินค้าเนี่ยไม่ค่อยขึ้น
อย่างเช่นตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เราควรจะดีใจว่ามันถูกลง
หัวเราะจนเสียงเข้าไมค์เลยอะ ครับผมกล้องสั่นอะ
เอาง่าย ตลกเหรอคะ ตลกอะไรกันเหรอ ครับผม ตลกอะไรกันอะตากล้องตากล้อง
คือติดบ้านติดรถไว้ ราคาปรับลดตั้งสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ อืม
ฟ้าทลายโจร ก็ปรับลงทำไมไม่อ้าว อ่า
แต่มันไม่ได้กินทุกวันไงมดเข้าใจไหมอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ
ฟ้าทลายโจรเราก็ไม่ได้กินทุกวันไงเอาของ เอาของใช้กิน ฟ้าทลายโจรเนี่ย
ช่วงนึงเนี่ยมันแพงตอนนี้มันก็ถูกลงแล้วไง
อ่าเพราะมันเยอะ ครับผม ราคาก็ปรับตัวลงแล้วไง นะข้าวสารถุง อ๋อนะ
รัฐมนตรีผิดแล้วข้าวสารขึ้นแล้วฮะ ข้าวสารถุงที่ผ่านมาเนี่ย ข้าวสารขึ้นนะฮะ
ลดลงแต่ตอนนี้รัฐมนตรีฮะขึ้นแล้ว เพราะชาวนาบอกว่า
ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นนะฮะค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ เขาบอก
สำหรับมาม่าเนี่ยก็ขอขึ้นหลายครั้งแล้วก็เพิ่งขึ้น ถูกต้อง ค่ะ
ไม่ใช่เพิ่งขึ้น นี่อ่านมายังไม่มีลงเลยนะมดที่อ่านมา
อ้าว เอ ที เค ฟ้าทลายโจรก็พูดแล้วไง เอ ที เค ลงแล้ว
ฟ้าทลายโจร เอ ที เค ลงแล้ว แล้วให้พี่ไอ้กิน เอ ที เค กับข้าวอย่างนี้เหรอ
ไข่ลงแล้ว นี่คนคนถามคนถามเหมือนพี่เช้าไปเลยว่า
แล้วกิน เอ ที เค ได้ไหม นี่ไงครับผมต้ม เอ ที เค กินก็ไม่ได้ เนาะ
ซึ่งวันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะดูเฉพาะ
พูดเลยว่าผู้ประกอบการเก่าเขาก็บอกเขาให้ความสนใจกับทุกฝ่ายนั่นแหละ
ตัวเขาเองเขาก็น้อยใจว่าทำไมแบบของลงเหมือนจะพูดกันบ้างเลย อืม
ว่าคราวนี้ไข่ไก่ตอนนี้ไข่ไก่คุณรับรองว่าล้นตลาด
เพราะตอนนี้ไข่ไก่มันเยอะ ล้นมาแล้วค่ะ
สารพ่อพ่อแม่พี่น้องชาวนาบอกที่ผ่านมาสงสารเขาเถอะยิ่งขายยิ่งจน
ใช่ ยิ่งขายยิ่งเป็นหนี้ยิ่งขายยิ่งขายที่นา แต่อันนี้อย่างถ้าสมมุติชาวนาจริงๆแล้วอยากให้เขา
ให้เขาสักนิดสักหน่อย แต่อ่ ย่าไม่ใช่แบบเป็นพ่อค้าคนกลางอีก ใช ไม่คือเอ
ถ้าชาวนาจริงได้จริงฉันเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศพร้อมจะให้ชาวนา
อย่าให้อาชีพนี้หายไป แต่ไม่รู้ว่าพ่อค้าคนกลางจะได้จริงหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ปกติแล้วอะประเทศส่งออกข้าวหรือประเทศที่กินข้าวเป็นหลักอะค่ะชาวนาเขารวยทุกคนนะคะ
อ่าอย่างเวียดนามนี้นะ ญี่ปุ่นเนี่ยชาวนารวยมากนะบอกก่อน อืม
แต่บ้านเราเนี่ย พ่อค้าคนกลางรวย ครับ พ่อค้าคนกลางรวย ซึ่งวันนี้กระทรวงพาณิชย์ก็พบว่ามีสินค้าหลากหลาย
ชนิดเลยปรับสูงขึ้นเนื้อไก่เราย้อนกลับไปนะฮะช่วงโควิด
เนื้อไก่อยู่ห้าสิบหกสิบบาท แต่ณตอนนี้นะฮะไก่เนื้อไก่เขาขอปรับเป็นร้อย อ่าถูก
หนึ่งร้อยห้าบาท ไก่ร้อย ไก่สดชำแหละน่องสะโพก โอ้เท่าตัว โอ้โห
ทุกอย่างเดี๋ยวจะปรับขึ้นหมดเลยครับเป็นแปดสิบห้าถึงเก้าสิบบาทอืม
ไก่สดชำแหละเนื้ออกแหมพวกคลีนฟู้ดทั้งหลายเนื้ออกนะครับ
ก็จะขอปรับเป็นเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย อืม ปีกเมื่อก่อนไปผับไปบาร์
ก็ต้องกินปีกไก่ปีกไก่ทอดน่องไก่ ใช่ไหม
มันเป็นอาหารหลักที่แบบเวลาที่แบบคนไปผับไปบาร์เนาะปีกแต่
ก็จะเป็นเก้าสิบถึงเก้าสิบห้าอืมไก่สดชำแหละปีกบนจะปรับขึ้นอีกห้าบาทเป็นแปดสิบถึงเก้าสิบบาทครับอืม
เนื่องจากตอนเนี้ยความต้องการบริโภคภายในประเทศเนี่ยต้องยอมรับหมูมันแพง ค่ะ อืม
คนก็เลยมากินไก่กันเยอะขึ้น อันนี้พูดกันจริงๆ ไก่ก็เลยต้องการคนต้องการเยอะ อืม ค่ะ ครับ
มันก็เลยต้องปรับตัวขึ้น แล้วถ้าไก่แพงขึ้นแล้วต่อไปเราจะไปกินอะไรฮะมดฮะ
ก็ไม่รู้ว่าในที่สุด ฉันว่า จะอยู่ไข่เหรอวะ
มีคุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามาว่ามีของอย่างหนึ่งที่ถูกลง

เนี่ยคุณผู้ชมพูดมาเลยบอกว่าแบบนี่ไงที่ถูกลงยาบ้าไง

ขณะเดียวกันผักสด

เอาง่ายเลยต้นหอมคัดเนี่ยต้นหอมที่เราใส่กันเนี่ย อ่า
กิโลหนึ่งเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยเจอเนาะ ร้อยสิบห้าถึง ครับ

นายกกิติมศักดิ์สมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยก็เปิดเผยว่า

แล้วก็ต้นทุนการปรับตัวที่สูงขึ้น

ถูกหมดค่าใช้จ่ายพื้นฐานมันขึ้นหมดเลยทุกอย่าง

โปรโมชั่นคือข้าวเนี่ยมันขึ้นมาแน่นอน
ลดจำนวนความถี่ส่วนการลดการค้าเนี่ย

แต่ยอมรับว่าเรื่องข้าวถุงเป็นเรื่องของการส่งเสริมการขายล้วนเลยนะ

ข้าวถุงนี่คือเกี่ยวกับโปรโมชั่นนั่นแหละ
ตลอดเยอะเวลาข้าวถุงมีการแข่งขันกันอย่างสมบูรณ์ทั้งในด้านราคา

ยืนยันว่าข้าวสารตอนนี้นะฮะเอาข้าวสารตอนนี้จริงๆเลยนะ ค่ะ

แต่คนที่ปรับก็คือทุกคนก็คือมาทำโปรโมชั่นของใครของมันไง
แต่ซื้อมาเท่าเดิมจากชาวนา
เท่ากับอุตสาหกรรม เข้าใจป่ะ เท่ากับโรงสี
เขาบอกว่าดีกว่าที่แบบว่าเขาต้องเอาข้าวเข้าไปขายถูกถูกต้อง

เขาบอกอ้าวถ้าสมมุติไปขายก็ไม่มีอะไรกินสิอย่างน้อยเขาเอามามาสี
แล้วก็ขายเป็นถุงๆๆตามข้าง ทางอะ ถูกนะฮะ เส้นที่พี่เจอก็คือเส้นมาจากเขาใหญ่ อ่าเขาใหญ่ มาจากเขาใหญ่ที่จะมาเข้าสู่มวกเหล็กเนี่ยอัน นี้มีมีอ่าคนที่เอาข้าวเนี่ยมาสีข้างทางเลย แล้วก็ขายให้กับืคนที่อยากซื้อก็ช่วยอุดหนุนกันละกันอืม โคราชก็มี อืม ค่ะ อ ม

นะฮะ เอออะต้องถามพี่มดกับพี่เช้าทั้งคู่เลยว่าอย่างบางทีเวลาแบบตอนสมัยเด็กๆอะไปเรียนหนังสืออะ

กระทั่งมีต่อยกันมีอะไรอย่างนี้ไหมคะ

ชนไหล่แล้วเป็นไงคะเกิดอะไรขึ้น ก็ถ้าสมมุติว่าไม่ถูก
กันขิงกันก็ซัดกันแล้วก็นัดกันไปหลังหลังโรงเรียนตอนเลิกเรียน ตั้งแต่เด็กเลย ใช่ มีดคนละ ตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะพี่ เหรอ แล้วสุดท้าย
มะม่วงคนละใบแล้วก็ปอกปอกปอกแล้วก็กินมะม่วงกัน เออเอ็นดูเอ็นดู ทะเลาะกันแบบแต่เมื่อก่อนมันคลาสสิกนะ ล้อชื่อพ่อชื่อแม่ เออเออจริง ใช่แล้วมัน
ดมาก อย่างฉันก็ลองเป็นอีตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็แค่นั้นแต่ตุ๊ดมาฉันก็ต่อยเลย ของพี่โดนบูตั้งแต่เด็กไอ้อ้วน

จะตายเหมือนทุกวันที่มันจะต้องอยู่ในออนไลน์
เต็มที่ก็เขียนอะไรกระดาษแปะหลังอะไรอย่างนี้

อ่าต่อยชิงผู้หญิงไง นี่มี แล้วแก๊งที่สวยที่สุดในโรงเรียนคือแก๊งใครรู้ไหม นั่นแน่ แต่ยุคสมัย
น้องมิ้ว นี่ฮะปานพันธ์ฮะ ไม่ถูกกันครับ พี่มิ้วเขมสอนเหรอ แล้วแล้วพี่ไปจีบเขาด้วยหรือเปล่า อ้าวอ้าว อ๋อเหรอ ก็ไม่ถูกไม่ถูกกับไม่ไม่ถูกไม่ถูกกับ
น้องมิ้วนะไม่ไม่ถูกกับคนในแก๊งเขาอีกคนนึง ซึ่งวันนี้เอาจริงๆมันยุคสมัย
เปลี่ยนไปเห็นไหมเด็ก hardcore กันเยอะขึ้น จริงค่ะ เพราะว่านี่เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้คือเด็กป .หก นะคะ น้องอะบอกแม่ว่าแม่ผมไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
เกิดอะไรขึ้นทำไมลูกน้องเปิดเสื้อให้ดู
ผมโดนรุ่นพี่กับเพื่อนแกล้งแกล้งยังไงเตะฟุตบอลอัด

เหมือนถ้าเป็นเราสมัยก่อนก็ขยำกระดาษปลาหรือเครื่องยังลบใส่หัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
บอกเตะฟุตบอลอัดตอนแรกแบบไหนขอแม่ดูหน่อยซิเตะอัดขนาดไหน
เขาบอกช้ำรุนแรงประหนึ่งว่าอันนี้ไม่ได้แกล้งแล้วเหมือนมันเอาจริง
ดู โอ้โหห้อเลือดนะ แต่มันก็มีนะเมื่อก่อนเนี้ย เตะอัด

แต่คนเป็นแม่เขาบอกว่านี่มันเกินไปเตะอัดอะไรขนาดนี้
แม่ก็เลยไปแจ้งคุณครู
แจ้งคุณครูประจำชั้นแจ้งผู้อำนวยการโรงเรียนด้วย
ก็เข้าใจแหละนะเห็นข่าวแบบนี้มาก็เยอะแล้วสุดท้ายทุกอย่างมันก็เงียบ
แม่ก็เลยย้ายลูกไปเรียนโรงเรียนอื่นเลย

เลยเพราะแม่รู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกมีวัยเด็กที่มันแบบชอกช้ำ
หรือว่าให้ลูกรู้สึกแย่กับการไปโรงเรียน
อยากพาลูกไปอยู่ในที่สภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนหนังสือ

แล้วถ้าอนาคตเรื่องนี้ไม่จบรุ่นพี่ก็ยังต้องทำต่อ
เนี่ยค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางผู้อำนวยการโรงเรียน

ผู้อำนวยการโรงเรียนออกมาชี้แจงบอกว่า
จะพยายามหาแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องการดูแลความปลอดภัย
เช่นห้ามเล่นฟุตบอลในจุดที่ไม่ใช่สนาม
ตั้งครูเวรตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนให้ดูแล
ไม่ให้เล่นฟุตบอลใต้ถุนอาคารเรียน

แล้วก็รับปากว่าจะอบรมเด็กนักเรียนให้หยุดการกระทำแบบนี้

เพราะฉะนั้นรุ่นพี่ก็ใจเย็นนะครับผม
โรงเรียนเดียวกันนะฮะแล้วก็ระบบซีเนีย
พี่เชื่อว่ามันมีความหมายสำหรับการเรียนนะครับ
รุ่นพี่สอนในเรื่องดีหรือว่ารุ่นพี่เนี่ย
ปลอบน้องเวลาที่รุ่นน้องเขาเสียใจ
หรือว่าเขาแบบมีการกระทบกระทั่งกันเนี่ย
แล้วรุ่นพี่เป็นคนที่แบบเออไม่เป็นไรให้อภัย

เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นแล้วก็ให้อภัย

หรือว่ามีการกระทบกระทั่งกันนะครับนะฮะ
มาถึงเรื่องราวดินฟ้าอากาศกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ

เตือน ห้าสิบสาม จังหวัดเตรียมรับมือฝนฟ้าคะนอง

ระบุว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะพัดปกคลุมทะเลอันดามัน
ประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ
ปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนนะครับทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าขนอง
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งดังนี้นะครับภาคเหนือครับ
มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะฮะส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่
ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายลำปางแพร่พยาวน่านตาก
พิศนุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ไปภาคอีสานกันบ้างมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนมากที่จังหวัดเลยครับหนองคายบึงกาล
นครพนมขอนแก่นมหาสารคามชายภูมิ
นครราชศรีมาบุรีรำสุรินศรีสะเกดและอุบลราชธานีนะครับ
ส่วนที่ภาคกลางครับมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
แล้วก็นครปฐมนั่นเองนะฮะภาคตะวันออกครับมีฝนฟ้าขนองร้อยละ
หกสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ
บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเซาชนบุรี
ระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับภาคฝั่งตะวันออกนะครับผมนะฮะ
ก็อันนี้ภาคใต้นะครับไปที่ภาคใต้กันบ้าง
มีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง
บริเวณจังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขาปัตตานียะลา
แล้วก็นาราธิวาสนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าตะวันตกนะฮะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง
บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตังสตูลกรุงเทพ
แล้วก็ปริมณฑลมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ทั่วนะครับผม
นั่นแหละ นี่เกินครึ่งประเทศแล้ว ใช่ฮะกับทั้งประเทศแล้วล่ะ
มันแต่เราเข้าสู่หน้าฝนนะ แต่เอาจริงหน้าฝนปีนี้นะฝนน้อยนะ ใช่ค่ะใช่
น้อยแต่มันตกมาก่อนหน้านี้พักหนึ่งแล้วไหมคะ มันตกมาเยอะมันพายุเข้า
พายุเข้าใช่ แต่เราเข้าสู่หน้าฝนโดยแบบเต็มรูปแบบแล้วเหมือนกันนะ
แต่พี่เช้าว่ามันน่าจะกระหน่ำเป็นช่วงๆมดอาจจะแบบไม่ตกทุกวันอาจจะมีช่วงวีคนึงเนี่ยที่ตกเยอะแล้วก็อาจจะหยุดไปอะไรประมาณนี้นะ
อะเดี๋ยวพักกันสักครู่สรุปเวียแต่งงานจริงไหม
นะฮะช่วงหน้าสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ

ปินที่ค่อนข้างจะโด่งดังพอสมควร น้องก็เป็นโรคซึมเศร้าไม่ใช่เหรอ ถูกต้องฮะล่าสุด
ใช่โยบอยที เจเป็นซึมเศร้านะครับผมมาประมาณสัก สองสาม ปีแล้ว เหรอคะ
แต่ก็ยังใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์เขาก็ยัง ใช่แล้วเขาบอกว่าเขาบอกว่าให้ใช้แมวที่เขาเลี้ยงเนี่ย
เป็นคนที่แบบช่วยให้อาการเขาดีขึ้นแต่มันก็จะมีมาเป็นระยะระยะ
ล่าสุดโยบอยทีเจเขาบอกว่าสวัสดีครับผมชื่อเต๋าทีเจ นะครับผมนะฮะ
จิรายุทธพโลประการผมมีเรื่องจะมาบอกครับเพราะว่าผมคิดว่ามันถึงวิกฤตแล้ว
ผมเป็นอ่า depression ซึมเศร้า เป็นไบโพล่าผมรู้สึกหมดไฟในการใช้ชีวิตมาหลายเดือนมากแล้ว
แต่ไม่มีใครฟังผมเลยในสิ่งที่ผมพูดในสิ่งที่ผมแสดงออกไปเมื่อคืนผมตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่ควรทำแต่โชคดีที่มันไม่สำเร็จครับ ใช่ครับและผมคิดว่าผมคงไม่สามารถ ก็คือจะฆ่าตัวตาย
เข้ารักษาตัวนะครับโดยหนึ่งโรงพยาบาลนะครับผมนะที่ตัวเองเนี่ย
ตรวจร่างกายทั้งหมดนะครับแล้วก็สองก็คือพบว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ
เคมีในสมองเนี่ยของเขาเนี่ยมีปัญหาอาจจะต้องปรับเปลี่ยนยาที่จะต้อง มาใช้ ค่ะ
ปรับสมดุลในเรื่องของสารเคมีในสมองให้มันรู้สึกโอเคมากกว่านี้
ก็คือต้องไปพบจิตแพทย์เลยแหละใช่ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน
แต่ผมอาจจะหายหรือไม่หายก็ได้แต่ตอนนี้ผมขอหายไปก่อนเพื่อรักษาตัวครับ
ขอโทษทุกคนนะครับถ้าผมยังรักตัวเองไม่ได้ผมก็รักคนอื่นไม่ได้เช่นเดียวกัน
คนนี้เป็นแบบซึมเศร้าอะไรอย่างนี้สิ่งสำคัญคือเขาไม่ได้ต้องการคำแนะนำ
ไม่ได้ต้องการแบบหลักการความรู้หรืออะไรเขาแค่ต้องการ คนที่เข้าใจ
เข้าใจเลยอยู่ข้างแล้วฟังเขาแต่ว่าถือว่าโชคดีนะคะที่ที่เอ่อ มันไม่สำเร็จเนาะ ไม่สำเร็จ
แล้วก็เขาตัดสินใจไปหาคุณหมอมินว่าอันนี้สำคัญ
ซึมเศร้านี่มันกลายเป็นแบบโรคที่เฮ้ยเราต้องหันกลับมามองเหมือนกันนะ
ถูกต้องมด และส่วนใหญ่เนี่ยคือรอบตัวเรานี่เริ่มเป็นกันเยอะมากด้วย
เขาบอกเป็นโดยที่ไม่รู้ตัวเองด้วย ใช่
คือมันมีมันมีสเตจภาวะก่อนถ้าภาวะซึมเศร้าเนี่ยเป็นเป็นช่วงช่วงแล้วหาย
แต่ถ้าโรคมันคือเคมีในสมองซึ่งอันนี้ ต้องหาหมอเท่านั้น

อยากให้อยู่กับสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าเราอยู่แล้วเรามีความหมาย

สามารถดูแลแล้วก็เป็นเพื่อนได้ดีในช่วงระยะเวลานี้
ยังไงเวลาคิดอะไรก็ขอให้มีสติแล้วก็รวมถึงแบบ
นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วย นะนะครับ
โน้ตวิเศษโน้ตวิเศษก็คือเป็นน้องชายของคุณน็อต
คุณน็อตก็คือสามีคุณชมพู่อืมวันนี้ขอแต่งงานแล้วฮะ
หลังจากที่แบบหลายคนก็ลุ้นกันมาว่ากับแพทิเซียจะรอดไม่รอด
รอดไม่รอดก็มีข่าวเลิกลากันบ่อยบ่อยบ่อยครับ
ปรากฏว่าวันนี้คุณแพทิเซียเคยเปิดจะให้สัมภาษณ์ถึงโน้ตวิเศษว่า
เรายังเรียนรู้กันอยู่คบกันมาสามปีไม่ได้มีอะไรเรียบง่ายนะครับ
ก็เป็นแฟนปกตินั่นแหละส่วนเรื่องการสร้างครอบครัว
คุณโน้ตวิเศษคุกเข่าขอแพทิเซียกูธแต่งงานแล้วล่ะ
ท่ามกลางบรรยากาศของธรรมชาติต้นไม้ท้องฟ้าสดใสเนี่ย
ก็นักข่าวก็ติดต่อไปที่รู้สึกแจ๊กกะลีนจะโทรไปหาที่แพทิเซีย
ซึ่งคุณแม่ของเธอบอกว่านางเอกสาวติดถ่ายละครอยู่
นะฮะก็เขาบอกเดี๋ยวรอให้ลูกสาวออกมาพูดเองแล้วกัน

แต่คู่นี้ไม่ค่อยเป็นข่าวนะแต่ความหวานก็มาเรื่อย

อีกสิ่งหนึ่งที่คนถามกันเหลือเกินน้องเวียจะแต่งงานไหม

พี่เวียว่าของเรา
ผมนะจะยังไงเพราะว่ามีข่าวแววมาว่า เดือนหน้าบ้างล่ะ เดือนหน้า มีการจองอีเวนต์ไว้แล้วการจองโรงแรมไว้แล้วอะบางคนก็พูดไปถึงขนาดนั้น ใช่ครับนะ

ข่าวลือนะครับว่าจะแต่งงานเดือนหน้าจริงหรือไม่ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนจับตามองหลังครับ
มีข่าวลือหนาหูว่าคุณเวียสุกลวัฒน์ครับ
แต่งงานกับแฟนสาวคุณวิกกี้ในเดือนหน้าล่าสุดครับ
คุณนัทอติรุธเพื่อนสนิทรุ่นน้องของเวีย
เปิดเผยว่ายังงงอยู่ครับว่าเป็นข่าวได้ยังไงต้องให้พี่เวียเนี่ยออกมาพูดเองดีกว่าครับ
คาดว่าน่าจะเร็วนี้เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีงานอีเวนต์นะฮะ
ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมคุณนัทก็ตอบว่าต้องลุ้นดูครับ
นะฮะ ใช่ครับ เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธ ผู้จัดการก็ไม่ได้ปฏิเสธ
ต้องแต่ได้เท่าที่เจอน้องวิกกี้เขาเป็นคนน่ารักครับนิสัยดีเรียนเก่ง friendly มาก
น้องวิกกี้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจนะเครื่องสำอางนะแล้วก็พูดได้ห้าภาษา
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็โปรไฟล์ดีมากแล้วก็เป็นนักเรียนนอกจบ
นักเรียนจบที่ต่างประเทศด้วยใช่ครับ ก็เป็นคนที่โปรไฟล์สวย
เลยแหละ เขาก็บอกว่าบางทีก็บอกว่าเนี่ยจริงแบบว่าจะแต่ง สวยเลย
เดือนหน้า เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ อ่าฮะ ครับเขาบอกสวยและรวยมากนะ
มีข่าวแววมาว่ากลางเดือนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แองจี้รู้ดีมากที่สุดนะฮะ
วันนี้เรื่องจริงเหรอ เขาบอกว่าเรื่องจริงนะมดมีแวว ไปจัดงานชนกับดาราอีกคนนึง
นะ ใครอะ คุณนี่ไปพูดสิ จริงเหรอ ก็เมากันไป ชนกับ ชนกับใคร
ไม่รู้ก็เมาส์กันไปเรื่อยบอกว่าไปจัดงานชนกับดาราคนนึง
เออนะฮะก็แค่สถานที่เดียวกันแค่นั้นเองมันจัดไม่ได้ไงสองงานไง
แสดงเขาแต่งจริงเหรอเนี่ย ก็ไม่รู้ไงแองจี้รู้ ใช่ แองจี้มันรู้เหรอ เออเอาเป็นว่าถ้าเขามีข่าวดีจริงก็ยินดีด้วยละ ยินดีด้วย
ก็ด้วยอายุเอาจริงนะก็ถึงเวลาแล้วล่ะ
ใช่นะครับนะฮะเหมาะแล้วล่ะเวลา
ครู่แล้วกันนะฮะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมา

ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ ตอนนี้คืออีกสองนาทีจะจบเวลา
จบจบรายการแล้ว อยากจะแบบขอดูนาฬิกาของแต่ละคน

เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาไม่ได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์
เขาก็เลยอินเวสเป็นนาฬิกา ชอบนาฬิกาด้วย เป็นคนชอบสะสมนาฬิกาอย่างก่อนหน้านี้
คือฮาไปแล้วที่ซื้อนาฬิกาเรือละสิบสี่ล้านบาท
อันนั้นได้ราคาพิเศษจากราคาเต็ม ยี่สิบแปด ล้านแล้ว ถูกต้อง
ล่าสุดเรือนใหม่ซื้อมาแล้วจ้า
รุ่นนี้ราคา สองแสนสองหมื่น เหรียญ
ถ้าคิดเป็นเงินไทยคูณมาให้แล้วจ้ะ
รถสปอร์ตหนึ่งคันก็คือไอ้พวกนี้มีแต่ขึ้นไง
แต่ว่าคือมันเป็นการลงทุน

ก็เลือกลงทุนในกระเป๋าเพราะว่าเวลาขายราคามันขึ้นทุกปีอะไรอย่างนี้

พี่หนุ่มเขาก็ชอบนะพี่หนุ่มก็ สะสม นาฬิกาเนาะพี่หนุ่ม สะสมเนี่ยแหละ

เขาสะสมเขาตลอดแหละ สุดยอดแต่ละเรือนของแบมแบมนี่ที่สุดจริงๆฮะ

คุณวินิตฮะโร่แจ้งปมดราม่าพิมรี่พายเอาบัตรแดงเดือดมาจากไหน สองหมื่นสี่ร้อยล้านว่ะ
ครับผมนะฮะเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะครับ

มันเป็นบัตรโคต้าของสองทีมที่จะนำไปขายให้กับแฟนบอลต่างประเทศ
แล้วก็เหลือแล้วมันก็ตีกลับมาครับ

จึงขายให้น้องพิมพิพายในราคาปกติ
แล้วให้เขาไปจัดกิจกรรมเอาเองว่า

น้องพิมนิพายลงทุนไปสี่ร้อยล้านฮะ
แต่ดราม่ายังมีหลายประเด็นอยู่นะ ไม่หมดเหรอ

เดี๋ยวไทยรัฐนิวโชว์คงจะมาไล่เลียงประเด็นดราม่า

มูลค่าทั้งหมดสี่ร้อยล้าน

เอาล่ะถ้าสมมุติซื้อตรงนี้จะมีโอกาสไป meet and greet กับแจ็คสันหวัง
มีโอกาสไปเจอไปดูทรงดูซ้อม

เดี๋ยววันนี้แน่นอนไทยรัฐนิวโชว์คงมีการไล่เลี่ยงกันขึ้นมานะ

น้องกรครบทรงชาติขอบคุณครับกลับมาเจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ